ตอนเย็นครับตอนเย็นครับ

ครับ หนึ่งเต็มยัง ไปคันนี้ ไปคันนี้เลยนะ ไปคันนี้เลย
ไปเลย